แล้วเรื่องของนักเรียนตีกันก็ต้องบอก
ยังเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
อย่างเหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเกิดขึ้นที่สุโขทัย
นักเรียนตีกันตีไล่กันมาแล้วเข้ามาก่อเหตุกัน

แทงกันจนมีคนเสียชีวิตในโรงเรียนนะคะ
อันนี้เกิดขึ้นที่วิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม หน้าเสาธงในอาณาบริเวณโรงเรียน
ในที่ที่เป็นที่สำหรับศึกษาเล่าเรียนเลยค่ะ
วิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย

ที่เห็นอยู่นี่คือถูกมีดแทงหลายแผลตามร่างกายเลย
อาการสาหัสกู้ภัยเนี่ยต้องรีบมาช่วยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ผู้ก่อเหตุกับพวกหกคน เป็นนักเรียนช่างสถาบันเดียวกัน
ตำรวจก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
และทราบว่ากลุ่มผู้ตายกับผู้ก่อเหตุ
ก็กระทบกระทั่งกันมาตั้งแต่อยู่นอกรั้วค่ะ
แล้วก็เข้ามาทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่งตรงหน้าห้องน้ำของวิทยาลัย
เสร็จแล้วก็ทำร้ายไล่กันมาจนกระทั่งถึงหน้าเสาทง
จังหวะนั้นมีเยาวชนอายุ สิบหก ปีหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องเหตุ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะชักมีดออกมา
แล้วก็แทงไปที่ผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็บาดเจ็บสาหัสแล้วสุดท้ายก็ช่วยเอาไว้ไม่ทันค่ะ
ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยนายสมใจเนี่ยบอกว่า
ทางวิทยาลัยเข้มงวดเรื่องความรุนแรงของนักเรียนนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง

ทางวิทยาลัยจะช่วยเหลือครอบครัวผู้สูญเสียอย่างเต็มที่
เรื่องคดีก็ขอให้ตำรวจดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องสูญเสียลูกไป
ลูกมาเรียนหนังสือเนี่ยค่ะ
แต่ในส่วนของวิทยาลัยก็ได้มีจัดเวรยามครู
ตรวจตาห้องน้ำและจุดเสี่ยงเนี่ยเป็นชุดอยู่แล้วโดยตลอดนะครับ
นะครับขอแสดงความเสียใจกับผู้ปกครองนะครับที่ นักศึกษาที่ประสบเหตุ
นะครับก็ทางวิทยาลัยก็จะให้การช่วยเหลือนะครับ อย่างเต็มที่
ในส่วนของการป้องกันเหตุในอนาคต
ต้นก็ได้ประสานงานกับท่านผู้กำกับนะครับ
ว่าให้ขอกำลังไปช่วยคุณครู
ที่วิทยาลัยป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ
จะได้วางมาตรการของวิทยาลัยให้เข้มข้นขึ้น
ป้องกันเหตุบานปลายนะครับที่เราไม่ไม่ไม่พึงปรารถนาที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ